คือที่ผ่านมาเกิดเหตุผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ

ล่าสุดไปมอบตัวกับตำรวจแล้ว
ตั้งสองข้อหานักแล้วด้วย
เหตุนี้เกิดในแคมป์คนงานครับคุณผู้ชมครับ
ในซอยสาราธรรมศพสิบสามนะฮะ
แยกสองเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
กู้ภัยนี่ครับพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
นายสมอยนาชัยเงินอายุห้าสิบนะครับ
เป็นชาวกาลสินถูกยิงเข้าหัวสองนัดนะครับ

ผู้ก่อเหตุคือนายธนวัฒน์แจ้งภูลหรือว่าปิ๊ก
อายุสามสิบสี่ปีอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับแคมป์คนงานนี่แหละ
วันนี้ตำรวจสน ธรรมศพนะฮะ
เชิญภรรยาลูกสาวแล้วก็เพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
รวมถึงทำเอกสารรับศพคนตาย

นางปริยากรนาชัยเงินอายุสี่สิบปี
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า

สามีกำลังล้างกระทะอยู่หน้าห้องพัก

แล้วยิงใส่เลยเสียชีวิตเลย
เธอบอกเธอโกรธมากแค้นมาก
ไม่ขออโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุ

มักจะมาทำร้ายร่างกายคนในแคมป์
มีการยิงปืนมีการจุดประทัดขู่อยู่เสมอเลย
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เคยถูกในปิ๊กเนี่ยมาต่อยด้วยนะเนี่ยฮะ
มาต่อยด้วยตอนที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์

ไม่อยากมีเรื่องเดี๋ยวจะถูกละลานอีก
แต่มันมาเกิดเหตุนี้กับพ่อซะก่อนครับ
เขาทำทำไม เขาโกรธเคียงอะไรพ่อหนู เขาจึงทำขนาดนี้ มันเอาอะไรทำใจทำ
ไม่พ่อมันมันมาฆ่าพ่อแม่มัน เราเชื่อไหมที่ ขนาดพ่อแม่มันมันยังรักทำไมหนูจะไม่รักพ่อหนูอะ พ่อหนูมีคนเดียวนะถ้ามันเอากลับคืนมาได้ไหม

เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้เขาก็เงียบไปเลย
พี่ก็เสียใจแล้วเนอะ ขาดเสาหลักของบ้าน

ก็มีพี่กับพี่อิ้งสองคน
เราอยากให้ตำรวจเขาดำเนินการขั้นไหนแม่

อยากให้เขามาขอขมาเราไหมคะหรือว่าสามีของเราไหมคะ ไม่ค่ะ

โหสิกรรมให้ไหมถ้าพ่อแม่เขาอยากจะขอโทษหรือขอขมามา
ไม่ค่ะแม่เขาเข้าไปแล้วไปยกมือไหว้พี่อิงแล้ว
ตั้งแต่ ตอนโดนยิงเขาก็บอกว่าป้าขอโทษนะ
ป้าไม่ได้เป็นคนทำลูกป้าเป็นคนทำ
เขาก็ยกมือไหว้เขาก็เดินออกไป
ล่าสุดนะครับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุพาตัวในปิ๊กเข้ามามอบตัวที่
สพสาราธรรมศพแล้วนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำโดยผู้ต้องหาเนี่ย
เอาปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองมามอบให้ตำรวจด้วย
ระหว่างการสอบปากคำพ่อแม่แล้วก็ญาติของผู้ต้องหาก็นั่งอยู่ในห้องสืบสวนด้วยนะครับ
พันตำรวจเอกชาญฤทธิ์ทรัพย์สมบัติท่านผู้กำกับการสอนอศาลาธรรมศพนะฮะ
ระบุว่าสาเหตุการสังหารเนี่ยนะครับ
เพราะผู้ก่อเหตุมีอาการเมาสุรานะครับจนคุ้มคลั่งที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ตายไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อนนะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พรบออาวุธปืน
ส่วนบรรยากาศที่กาลสินครับที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านก็เล่าบอกว่าโอ๊ยสมอยเนี่ยนะเขาเป็นคนล่าเริง
อัธยาศัยดีใครเห็นใครก็รัก ไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพกันสามคนนะครับ
ก็มีคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีเมียเขาแล้วก็ลูกสาว
เพื่อส่งเงินมาเลี้ยงลูกเรียนมหนึ่งที่นี่นะครับ
ส่วนพ่อตาของผู้ตายก็บอกว่าโอ้โหทำยังไงล่ะเนี่ย
ลูกเขยเป็นเสาหลักนะแล้วเป็นคนดีเป็นห่วงคนอื่น
เยี่ยมบ้านทีไรก็ถามคนนั้นมีกินไหมคนนี้มีกินไหม
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลา เดี๋ยวจะเผาวันไหน

เดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ